ล้อมแบบนี้แล้วดิฉันก็เลยอยากจะมาอุดหนุนแม่ค้าหน่อยนะคะ
หมึกย่างกุ้งย่างให้แม่ค้าร้านนี้ชื่อเหมือนดิฉันเลย
แต่ว่าไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะเนี่ย อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ใครก็ตามที่ค้าขายอยู่ริมถนนริมทางหรือกลางแจ้งต้องระมัดระวังฝนฟ้ากันหน่อย
เพราะว่าช่วงนี้ชุ่มฉ่ำกันทั่วประเทศโดยเฉพาะทั้งภาคตะวันออกภาคใต้อีสานกลางเหนือ
แทบจะทุกพื้นที่เลยจริงจริงนะคะตรวจสอบข้อมูลกันค่ะ
เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดดูข้อมูลแล้วจะเห็นว่าโอ้โห
โดยภาพรวมนะคะจะมีหย่อมเมฆหย่อมฝนเนี่ยกระจายปกคลุมไปทั่วประเทศไทย
ทั้งบนบกแล้วก็ทะเลด้วยนะคะเป็นเพราะปัจจัยหลักหลักเลยค่ะ
ก็คือร่องฝนที่พาดผ่านตอนกลางของประเทศ
ก็คือห่อมฝนลักษณะตัวแอลนี่แหละค่ะ

จนกลายเป็นแนวมรสุมเป็นร่องมรสุม

มันอาจจะสูงขึ้นไปทางภาคเหนือบ้าง

แต่ก็ทำให้ช่วงนี้มีโอกาสกักเก็บน้ำฝนได้มาก
อีกหนึ่งปัจจัยก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

ที่ยังคงพัดเอาความชื้นขึ้นไป
ก่อตัวให้กลายเป็นเมฆและเป็นฝนลงมานั่นเองค่ะ
ส่วนช่วงไหนที่ฝนจะตกและเวลาใดบ้าง
ช่วงเช้านี่มีบางพื้นที่ที่ตกอยู่นะคะ
ก็คือบริเวณแถบภาคเหนือ
แล้วก็แนวตะวันตกของประเทศค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วค่ะฝนจะเริ่มตกมาหลังเที่ยงไปแล้ว
อย่างภาพนี้จะเห็นเลยว่าแทบจะทุกพื้นที่ที่จะมีเมฆครึ้ม
มีฝนตกปานกลางหนักบางแห่งเช่นระยองจันทบุรี
แถบภาคตะวันออกนะคะแล้วก็คล้อยบ่ายไปแล้ว
ช่วงสักประมาณ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ดูเหมือนว่าจะหนักที่สุดในบรรดาพื้นที่อื่น
แต่ว่าพื้นที่ไหนที่มีต้นไม้เยอะก็ต้องระมัดระวังหน่อย
ก็คือแนวที่ลาดชนเขานั่นเองนะคะ
ส่วนคลื่นในทะเลสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
ชาวเรือฝั่งอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
รายงานมาตลอดนะคะว่ามีฝนตกหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบ
อย่างเช่นที่จังหวัดแม่ห้องศรค่ะตอนนี้ก็อ่วมอรไทยเหมือนกัน
คุณผู้ชมเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
แล้วก็จะได้ให้ความช่วยเหลือแล้วก็เตรียมเฝ้าระมัดระวังกันค่ะ
ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากอ่วมเป็นรอบที่สามนะคะ
หลังจากที่สองสามวันก่อนหน้านี้ฝนตกทั้งวันทั้งคืน
น้ำป่าก็ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่อำเภอแม่สอด
ชาวบ้านต้องขนย้ายเข้าของหนีน้ำกันโกลาหลแล้วค่ะ
โดยเฉพาะที่หมู่บ้านแม่ปะ ชาวบ้านบอกน้ำท่วมสูงถึงเอวนะคะ
แล้วก็ท่วมหลากมาทุกเช้ามืด
ตอนที่ทุกคนกำลังนอนหลับพักผ่อนนะคะ
พอตื่นมาอ้าวน้ำมาถึงที่นอนแล้ว
ขนของกันแทบจะไม่ทันก็ต้องปล่อยให้จมน้ำเสียหายเป็นจำนวนมาก
เตือนกันล่วงหน้านะคะจะมีฝนตกแบบนี้ต่อเนื่องจนถึงกลางเดือนเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเตรียมขนย้ายเข้าของหรือเตรียมอบพยพไปก่อนก็น่าจะปลอดภัยกว่านะคะ
ส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะเปลี่ยนบรรยากาศไปดูศิลปินหลากหลายวัยกันบ้าง
กำลังละเลงสีสันบนกำแพงปูนในชุมชนอนันตสินนะคะ
เป็นผลงานศิลปะรูปใบหน้าแมวโอ้โหน่ารักทีเดียวค่ะ
ก็สะท้อนวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เขาเลี้ยงแมวกันแทบจะทุกบ้าน
โดยพื้นที่ตรงนี้นะคะชุมชนจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยล่ะค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มคลายล็อกกันบ้างแล้ว
สถานที่ต่างก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม
ดึงดูดใจแล้วก็เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งนะคะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่หลายคนอาจจะได้มีโอกาสออกไปท่องเที่ยว
แต่ก็อย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยนะคะ
ว่าตกหรือร้อนจะได้เที่ยวอย่างมีความสุข

พรุ่งนี้ที่ฉันไม่ได้มาเจอคุณผู้ชมนะคะ
แต่จะมีพี่สาวสุดน่ารักของดิฉันมาทำหน้าที่
เธอจะเป็นใครรายงานสภาพอากาศอย่างไร